ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์กม
วิสิทธิ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้

ทุกวันนี้ผมต้องมาดูข่าวเนี่ย

เด็กเสียชีวิตอายุสิบห้า

ฝั่งหนึ่งแน่นอนครับ

ต่อว่าว่าทำไมไปปล่อย

ทำไมหมอพยาบาล
โรงพยาบาลถึงไม่รีบ

ไม่รีบเอาคนป่วยเนี่ย

ชั่วโมงไปถึงบ่ายโมงกว่า
กว่าจะไปนั่นเสียชีวิตสี่โมงกว่า

ทางหมอและก็ออกมาชี้แจง

นะว่ามันเป็นโรคที่เกินความสามารถของหมอ

แล้วก็เป็นโรคที่ไม่ได้ว่าเจอกันบ่อยเจอกันหนึ่งในแสน
ใช่ คือต้องตรวจแบบพิเศษด้วย
คือทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีเนี่ยออกมา
ชี้แจงเป็นไทม์ไลน์คือเป็นระยะเวลาเลยบ่ายโมงครึ่ง
คนไข้มาถึงบ่ายสองโมง
คนไข้เข้าไปเจอหมอแล้วก็ไปตรวจภายใน

ญาติเขาบอกมาบอกว่ามันไม่ใช่
ที่หมอชี้แจงคือแรกเนี่ยไปโรงพยาบาลอำเภอก่อนที่ชะอำ
จากโรงพยาบาลชะอำอยู่สองวัน
เด็กก็ไปอยู่โรงพยาบาลพระจอมเก้าเพชรบุรี

บ่ายโมงก็ให้นั่งรอ

แล้วก็นั่งรอจนกระทั่งถึงสี่โมงกว่า
ก็ถึงตัดสินใจว่าจะส่งไปที่โรงพยาบาลที่ราชบุรี

ในพื้นที่ก็คือนครปฐมกับราชบุรี
คือผมต้องเข้าใจอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าอย่างนี้

เมื่อสูญเสียชีวิตก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมไม่เป็นธรรม
ทำไมทางโรงพยาบาลเขาปล่อยประทำไมไม่ดูแล
ทั้งที่เด็กเนี่ยปวดท้องนอนกุมท้องนะ
จะไปบอกว่าเด็กก็เป็นเองจะปวดท้องเป็นโรคกระเพาะ
ทำไมไม่ตรวจให้ดีเสียก่อน นะถ้าตรวจให้ดีก็จะรู้สาเหตุ อืม
แต่คุณมิ้นโรงพยาบาลระดับอำเภออย่างโรงพยาบาลชะอำเนี่ย

แม้กระทั่งโรงพยาบาลพระจอมเก้าเนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าจะมีไอ้เครื่องอุโมงอะไรนั่นน่ะ
ก็คือพูดถึงหมอมันก็ได้แค่ครึ่งเดียวคุณมิน
คือเราต้องโทษระบบสาธารณสุขของเรา นะครับ เราดูแล ได้ประชาชนได้ทั่วถึงไหม ค่ะ ไม่ทั่วถึง
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหมอทั้งประเทศไทยมีกี่คน
ทั้งประเทศไทย เดี๋ยวเรามาทั้งประเทศเลยเราจะได้รู้ไง
เพราะว่าอันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
เด็กคนนี้เสียชีวิตทางญาติเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดใจจะไปเรียกร้องค่าเสียหาย
แต่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับคนอื่นอีก
คือมีน้ำใจนะครับ เสียใจไหมเขาเสียใจนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นพี่สาว
ออก มาพูด นะครับว่าแล้วเห็นไหมว่าความรวดเร็ว เขาบอกที่เป็นคนมาโพสต์ มัน
มันแทบจะเรียลไทม์เลย เออแล้วก็บอกว่ามีถ่ายติดต่อมีลงไลน์มีอะไรตลอด
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าทุกวันนี้โลกทุกวันนี้มันรวดเร็ว
เห็นอะไรถ่ายส่งแชร์เรื่องราวต่างเหล่านี้ก็เลยรวดเร็ว
สื่อโซเชียลทั้งหลายลงนะครับ ก็อาจจะมีฝั่งที่ดูตำหนิหมอ
ว่าเอ๊ะทำไมถึงมาดูแลช้าในขณะเดียวกันมันก็จะมีภาพของคนที่ออกมาด่า
นะครับวิศวกร ที่ออกมาด่ามึงทำไมไม่รักษาเมียกูมัวทำอะไรอยู่
ลักษณะแบบนี้คือเราต้องพูดให้ท่านเข้าใจทั้งสองฝ่าย
เรื่องพวกนี้คงไม่มีใครอยากให้สูญเสียชีวิตนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็อยากจะดำเนินการด้วยความรวดเร็วช้าตรงไหนเครื่องมือเครื่องไม้ไม่มี
ไปให้เขานอนรอนะฮะเด็กซึ่งบางทีอาจจะพูดเอง
บรรยายความรู้สึกความเจ็บปวดไม่ได้ก็กุมท้องนะครับ
ก็มีคลิปถ่ายเห็นชูสองนิ้วนะครับก่อนที่จะสลบไปแล้วก็ปลุกฟื้นขึ้นมา
พอจะเอาไปส่งก็เสียชีวิตใช่ค่ะ
คือเราอยากจะพูดระบบสาธารณสุขของทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ท่านมีบัตรทองไหม ท่านมีบัตรประกันสังคมไหม
ท่านมีประกันชีวิตประกันสุขภาพไหม
เราจะดูแลระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเราจะทำยังไงครับ
ใช่ไหมครับที่เราไปหาหมอตามโรงพยาบาลรัฐนะคุณมิ้นตอนตีห้า
และกว่าที่จะไปได้พบหมอเนี่ยบ่ายสองโมง

ใช่ไหมที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยญาติเยอะต้องไปนอนรอกันที่สนามตั้งแต่เช้านะครับ
ไม่มีเตียงไม่มีห้อง ต้องนอนกันตาม ทางเดิน
เก้าอี้นั่งรอทางเดินที่พื้น
งบประมาณตรงนี้เนี่ยไปไหนครับ
และทำไมถึงไม่สามารถจัดการระบบสาธารณสุข
ของเราเนี่ยให้ดีให้มีมาตรฐานให้มีคุณธรรมให้เสมอภาคให้เท่าเทียมกัน
ตรงนี้คือปัญหาที่ผมคิดว่าเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าสิ่งที่เป็นปัจจัย
ที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือการเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ซึ่งรัฐก็ต้องดูแล
คือมีคนที่เขียนไว้นะฮะตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ผมยังเป็นนักศึกษาอยู่
ตั้งแต่คันมารดาไปถึงเชิงตะกร
ก็หมายความว่าตั้งแต่เราคลอดออกมาแล้วครับมีชีวิตออกมา
รัฐก็ต้องดูแลเราให้การศึกษาเรา
เมื่อเราเจ็บป่วยรัฐก็ต้องดูแลรักษาพยาบาลนะครับ
เมื่อเราทำงานได้เราก็ทำงานให้กับรัฐเสียภาษีนะครับ
จนกระทั่งเราอายุหกสิบก็ไม่สามารถทำงานได้คล่องแคล่ว
เกษียณออกมารัฐก็เลี้ยงดูเราจนกระทั่งตาย
นี่คือระบบรัฐสวัสดิการที่จะต้องดูแล
ในปัจจุบันนี้ เอ่อเท่าที่ผมมีข้อมูล หมอเนี่ย
ทั้งประเทศไทยเนี่ยนะคุณมิ้นมีอยู่ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น

มีสถาบันที่ผลิต หมอทั่วประเทศไทยก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด สถาบัน

เดี๋ยวผมจะชี้แจงว่าทั้งหมอพยาบาลทันตแพทย์นี่ก็ขาดนะ
เพราะว่าผลิตออกมาได้เป็นหลักหกเจ็ดร้อยต่อปีเอง

เนี่ย เก้าพันถึงหนึ่งหมื่น คนต่อทันตแพทย์หนึ่งคนเอง
เพราะฉะนั้นในอัตรานี้เดี๋ยวเรามาลองแจงดูสิครับ
คือเราพูดไปเนี่ยก็จะได้เห็นภาพแล้ว
ว่าอีกคนนึงเนี่ยตำหนิระบบความดูแล

สาธารณสุขที่บกพร่อง
ถ้าเราไปพูดถึงคนเดียวหรือโรงพยาบาลเดียว

เราควรจะพูดถึงทั้งระบบสาธารณสุขของไทยเราเลย
ปัจจุบันนี้ว่ามันเป็นยังไง
คุณผู้ชมวันนี้ตีแสกหน้าเราตีกันทีละประเด็น

สำหรับเรื่องของการให้บริการโรงพยาบาลรัฐ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นมาหลายครั้งหลายครา

วันนี้ตีให้เห็นกันชัดมองใจเขาดูใจเรา
แยกแยะออกทั้งสองฝ่ายสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ

คุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากกรณีที่เด็กผู้ชาย
วัยสิบห้า ปีที่ปวดท้องแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยครับ
ตอนนี้คือเกิดเป็นกระแสด่าหมอด่าพยาบาลในโลกโซเชียลเยอะมาก
บางคนก็พยายามคิดคำที่ตลกเสียดสีแล้วก็ด่าเจ็บที่สุด

คือตอนนี้หลายคนต้องออกมาเบรกว่าเราต้องดูสองมุมนะ
เรา ไม่ควรด่าหมอไม่ควรด่าพยาบาลครับ
แต่ที่ควรด่าก็คือระบบสาธารณสุขของเราครับ
คือการจะตำหนิหมอเพียงคนเดียวหรือพยาบาลเป็นเพียงคนเดียว
ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตได้เนี่ย
เราต้องพูดถึงระบบสาธารณสุขเราโดยภาพรวมทั้งหมด
ความชักช้าหรือความไม่อุปกรณ์ที่ไม่พร้อมนะ
หรือระบบการดูแลที่ไม่ชัดเจน
หมอคนเดียวหรือพยาบาลคนเดียวเนี่ย
ไม่สามารถทำความรวดเร็วให้ได้หรอกครับ

ผมเชื่อว่าทั้งพยาบาลทั้งหมอเนี่ย ทุกวันนี้ก็อ่วมแล้วล่ะครับ
อ่วมไม่อ่วมเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนี้ไหม
ลองดูอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เราควรที่จะเปิดมองมุม

เดี๋ยวนี้
มึงเป็นใคร
นี่คือสิ่งที่หมอและพยาบาล

นี่คืออีกภาพอีกมุมหนึ่ง

เพื่อให้เห็นว่าบรรดาหมอและพยาบาลเนี่ย

ต้องครับต้องรองรับอยู่แล้วครับ
มึงมาอยู่นี่ทำไม

นี่คือการที่ไปเจอกับคนไข้
ที่มีความกดดันคุณมิ้นครับ
แน่นอนครับใครก็อยากจะให้มารักษา

เมียเราก่อนผัวเราก่อนพ่อแม่เราก่อน

ความไม่พร้อมของบุคลากร
คุณมิ้นรู้ไหมครับว่า

มันจะได้ให้เห็นภาพชัดก่อน ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ย รู้ไหมว่ามีสังกัดถึงสี่สังกัด

ยกตัวอย่างโรงพยาบาลรัฐในกรุงเทพ
สังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้แก่
โรงพยาบาลนพรัฐราชธานีโรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลราชวิถี อืม
ยังมีซี่สังกัดกอทมอีกนะครับ
เช่นโรงพยาบาลตากศิลป์โรงพยาบาลกลาง
โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐประชารักษ์

สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกเช่นโรงพยาบาลพระมงกุฎ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกโรงพยาบาลภูมิพล
โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลตำรวจ
และนอกจากนั้นยังสังกัดมหาวิทยาลัยอีก
เช่นโรงพยาบาลวัชิระโรงพยาบาลรามาธิบดี
โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลสิริราช

แค่ตรงนี้เราก็ต้องคุยกันก่อนว่า
โรงพยาบาลในกอทมเองเนี่ย
ยังมีขึ้นถึงกับสี่สังกัด
ทีนี้ลองไปดูโรงพยาบาล

ห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าคน ทั่วประเทศฮะ สัดส่วนการดูแลประชากรก็หนึ่งต่อ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ทั่วประเทศเหรอคะ
พยาบาลประมาณแสนห้าแปดนะครับประมาณแสนหกก็มีสัดส่วนหนึ่งต่อสี่ร้อย
ทันตแพทย์หนักเลยมีอยู่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนเอง
อุ้ยน้อยมาก ครับ เภสัชกร สองหมื่นหกพัน หมายถึงเภสัชกรทั่วประเทศนะฮะ สองหมื่นหกพัน คน
สถานการณ์แพทย์เนี่ยที่จะมีการผลิตผลิตได้ปีเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ ต่อปี สามพัน คน ครับ สามพัน คนนะผลิตจาก ยี่สิบเอ็ด สถาบัน
พยาบาลผลิตมาจาก แปดสิบหก สถาบันผลิตได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
ทันตแพทย์ผลิตได้จาก สิบสาม สถาบันผลิตได้ หกร้อยสิบหก คน
เท่าที่ผมพูดเนี่ยคือผมอยากให้ท่านได้เห็นภาพรวมก่อน
ภาพรวมของการขาดแคลนบุคลากรนะครับ ทางการแพทย์ ค่ะ
นี้คือเรื่องสำคัญก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องจุดหนึ่ง
เช่นผู้เสียชีวิตเนี่ยจากเด็กอายุสิบห้านะครับ
ซึ่งมีความชักช้าในการส่งตัว นะครับไม่สามารถที่จะส่งตัวได้อย่างทันที ค่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์ในการที่จะไปตรวจเด็กเนี่ยมันไม่ครบครัน
เมื่อออกมาตรวจมาแล้วเนี่ยว่าพบว่าเป็นโรค

เมื่อรู้แล้วก็ไม่สามารถรักษาได้เลยคุณมิ้น
เพราะว่าที่โรงพยาบาลพระจอมเก้าเนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ย
มีอุปกรณ์อย่างจำกัดความสามารถของแพทย์พยาบาล
หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือล่ะครับมีอย่างจำกัด
ก็จะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์
คือที่ราชบุรีซึ่งใหญ่กว่า พร้อมกว่า ค่ะ
แต่พอจะส่งไปเนี่ยนะก็เสียชีวิต

ผมจะต้องพูดต่อถึงโรงพยาบาลของรัฐ

สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรืออำเภอ
ซึ่งมีหลากหลายระดับขีดความสามารถ

หรือโรงพยาบาลเฉพาะทางคุณมิ้นเคยเจอไหม
โรงพยาบาลเฉพาะทางเช่นสถาบันมะเร็ง
สถาบันโรคสวงอกสถาบันประสาทนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสังกัดกับกระทรวงสาธารณสุข
นอกเหนือนั้นโรงพยาบาลของรัฐยัง
นอกเหนือจากโรงพยาบาลรัฐยังสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ในประเทศไทยยังมีโรงพยาบาลและสถานพยาบาล

กระทรวงศึกษาธิการองค์กรปกครองท้องถิ่น

นอกจากนั้นแล้วยังไปสังกัดที่เป็นมหาวิทยาลัยอีก ค่ะ

ก็ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยมหิดล
โรงพยาบาลเชียงใหม่โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ก็คือขึ้นอยู่กับสังกัดของหน่วยงานต่างหลายกัน

นี่เรายังไม่ได้ไปพูดนะฮะถึงไอ้ตัวเรื่องของ ระบบ ประกันสังคม
ระบบการดูแลประกันสังคมของประเทศไทย

ซึ่งผมขอพูดสักนิดนึงนะครับ
ซึ่งความเหลื่อมล้ำของระบบประกันสุขภาพ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเวลาท่านเนี่ย เจ็บป่วย

ท่านหาไปถังโรงพยาบาลเอกชน
จำนวนหมอห้าหมื่นคนเนี่ยนะครับ
สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหมอยู่ที่ไหน

หมอนะฮะแพทย์นะฮะห้าหมื่นคน

สองหมื่นห้าพัน คนอยู่ในกรุงเทพ
เมื่อเอาสิบล้านคนในกรุงเทพมหารแพทย์สองหมื่นห้าพันคน
กับนอกกรุงเทพอีกหกสิบล้านคน
ก็ไปหารสองหมื่นห้าพันคน
เพราะฉะนั้นปริมาณของแพทย์ในการบริการประชากร

ส่วนมากแน่นอนครับหมอก็คือวิชาชีพหนึ่ง
ครับก็ต้องอยากจะหารายได้
โดยปกติเนี่ยหมอก็ที่เรียนมาด้วยทุน
หมายความว่าเรียนโดยการเมื่อจบออกมาแล้วก็มาใช้ทุน
เพราะค่าใช้จ่ายในการเรียนหมอนี่ค่อนข้างสูง สูงมาก

ก็อยากจะไปอยู่ในโรงพยาบาล
เมื่อใช้ทุนครบแล้ว
โอกาสก็น้อยลงครับที่จะอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ
ก็มักจะขยับขยายไปอยู่ในโรงพยาบาลของเอกชน
ซึ่งจะมีรายได้หรือว่าจะไปตั้งคลินิก ส่วนตัวนะครับอืม
นี่คือสิ่งที่สิ่งที่พบเห็นอยู่ในปัจจุบัน
ทีนี้ระบบประกันสุขภาพของเราเนี่ย

มีผู้ใช้อยู่ ห้าสิบ ล้านคน

ครับประกันสังคมนี่สิบสองล้านคน

สามารถเบิกจ่ายได้ตามจริง
ถ้าเกิดเป็นประกันสังคมนะครับ
กับเป็นบัตรทอง

ทีนี้เอาล่ะครับอันนี้เป็นปัญหาล่ะครับ

นี่ก็หมายความว่าคุณภาพของยาเนี่ย

และก็จะต้องไปตึกที่เขารับเหมา
คือพูดง่ายว่าเมื่อท่านเจ็บป่วยเนี่ย
ท่านได้การบริการที่ไม่เท่าเทียมกัน

ซึ่งได้รับการจ่ายเนี่ย

ไหนจะเป็นค่ายาไหนจะค่าหมอ
ไหนจะค่าอุปกรณ์การแพทย์นะครับ
เมื่อท่านได้รับการจ่ายเป็นลายหัว
โดยยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างนะฮะ

เหมาลายหัว สามพัน บาท

เขาเหมาไปเลยล่ะครับ สามพัน บาท
ก็คือมีงบอยู่ สามหมื่นแปดพัน ล้าน
ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นบัตรทองเนี่ย
บาท มีงบอยู่แสนล้าน อันนี้คือปริมาณคนเนี่ยห้าสิบล้านคน
ก็คือจำนวนคนก็แตกต่างกันนะครับ หลักการของการประกันสุขภาพเนี่ย
ก็คืออยากจะให้มีมาตรฐานเดียว มีคุณภาพที่ดีนะครับ ดูแลทั่วหน้า อืม
แล้วก็บริหารจัดการอย่างมีธรรมภิบาล ค่ะ เราเห็นตัวอย่างแล้วนะ
เมื่อกี้นี้ที่มีคนออกมาโวยวายด่าหมอในขณะเดียวกัน
แล้วก็มีภาพของเด็กอายุสิบห้าซึ่ง เสียชีวิต
เพราะระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยไม่สามารถดูแลได้ทันท่วงที
ด้วยอุปกรณ์ที่ขาดแคลนด้วยจำนวนหมอที่ไม่มีความสามารถ
ที่ยอมรับเองนะที่โรงพยาบาลบอกเองว่า
บุคลากรทางการแพทย์ของเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหมอได้
หมายว่าความสามารถของแพทย์มีจำกัด
นี่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับซึ่งเราเราเราละเลยไปนะฮะ
เพราะว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจ ของทุกประเทศนะฮะ
เรามีประเทศอเมริกาที่มีระบบที่สมัยก่อน
เขาให้เหลือจ่ายเหลือสี่สิบเหรียญต่อเดือนนะครับ

ฟรีนะ ในขณะเดียวกันสิบสองล้านคนเนี่ย ใช่ค่ะ
ที่เป็นประกันสังคมเนี่ยคุณมิ้นต้องจ่าย
ท่านผู้ชมที่ทำกินเงินเดือน

มีเงินเดือนสูงถึงหมื่นห้าก็คือจ่ายห้าเปอร์เซ็นต์

คือหมายว่าเงินเดือนมากกว่านี้ก็ยังจ่ายเท่านี้
ระบบประกันสุขภาพของเราเนี่ยยังครอบคลุมไปไม่ทั่วถึง
ปัญหาต่างเหล่านี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่
รัฐบาลต้องหันกลับมาจริงจังนะครับดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะเจอปัญหาแบบอย่างที่เจอนี่แหละครับ
คือถ้าไปในโรงพยาบาลที่ไกลปืนเที่ยงเนี่ยคุณมินครับ
ไปโรงพยาบาลที่เป็นอำเภอหรือโรงพยาบาลที่ไกล
ก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ทัน
เสียชีวิตกว่าจะส่งมาที่ตัวจังหวัด
หรือแม้กระทั่งบางจังหวัดก็ยังไม่มีความสามารถ
จะต้องส่งไปที่ศูนย์อืม

ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสิ่งที่เราแจกแจงให้ดู
คืออยากให้ทุกคนมองภาพที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น
อย่าเพิ่งไปเจาะจงตัวบุคคลต้องเข้าใจด้วยว่า
อัตราส่วนหมอคนไข้ความต่างมันเยอะกันขนาดนั้น
หมอมีจำนวน ห้าหมื่น กว่าคนในขณะที่ประชาชน
ที่ต้องการหมอเนี่ยหกสิบล้านคน
คือหารกันออกมาแล้วเนี่ยหมอเองก็ต้องรองรับอารมณ์
ต้องอดทนหลายครั้งหลายคราวเหมือนกันที่เราเห็นข่าว
บางทีคนไข้ทำร้ายหมอก็มีใช่ครับถูกไหมคะ?
เพราะฉะนั้นคือใจเขาใจเราบางทีเราไปเนี่ย
เราไปถึงเราก็รู้สึกว่าอยากให้รักษาเราก่อนเรามาถึงแล้ว

หรือที่ไม่ใช่แบบนี้อีกกี่คน
แล้วหมอนี่ก็เป็นคนเหมือนกันนะ
นี่คือประโยคสำคัญคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่นึงก่อนนะคะ ครับ
ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ

ระบบแล้วก็หน่วยงานการทำงานเหมือนกัน
แล้วเรื่องก็เกิดจากโซเชียลอีกเหมือนกัน

ฝ่ายปกครองจับอาวุธปืนตำรวจ

ก็ปรากฏว่าเวลาใกล้เที่ยงคืน
และปืนพกขนาดเก้ามอมอใส่แมกกาซีนบรรจุกระสุน
พร้อมใช้งานวางอยู่ในห้องโดยสาร

เมื่อพบอาวุธสงครามก็คือการมีการตั้งด่านแล้ว
ด่านนี้เป็นด่านของฝ่ายปกครอง

ก็จึงได้สอบถาม ตำรวจสิบตำรวจตรีรณชาติเนี่ย

ตำรวจท่านนี้ก็มีอาการอ้ำอึ้ง
ตอบว่าจะเดินทางกลับสถานีภูทรยหา
ที่จังหวัดยาลาโดยออกจากบ้านที่จังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่จึงสอบถามว่าเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตรัง
ไปที่ยาลาทำไมถึงมาที่ตัวเมืองพัทธลุง
เนื่องจากหากเดินทางจากตรัง ขับรถสายเอเชียวิ่งตรงไป

เหตุใดจึงต้องวกเข้ามาในตัวเมืองพัทธลุง
ก็ปรากฏว่านอกจากนั้นแล้ว
เนี่ย สิบตำรวจตรีรณชาติก็ตอบว่าจะเข้ามานอนพักที่ตัวเมืองพัทลุงก่อน
และเมื่อตรวจทะเบียนเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมอีก อ่านะเจ้าหน้าที่จึงเกิดมีความสงสัยหลายประการ แต่เมื่อสิบตำรวจตรีรณชาตินำทะเบียนคุมอาวุธปืนราชการสงครามมาส่งไลน์ให้เจ้าหน้าที่ดูแล้ว คือสวมทะเบียน ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อรุมอร่วยไม่ให้เกิดปัญหา

ก็ปรากฏว่ามีการพูดจาทำนองไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่ว่าใช้อำนาจอะไรมาตั้งด่าน
คือทั้งหลายทั้งปวงคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นการขัดแย้งกันระหว่างสองหน่วยงาน

ท่านผู้บัญชาการภาคเก้าก็ไปคุยกับผู้ว่าพัทธลุง
เคลียร์ใจกันต่อหน้ามันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
แต่เรื่องมันอยู่ที่ลูกน้องผู้ที่ปฏิบัติงานก็พูดง่ายว่า
เมื่อเขาเป็นตำรวจอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
จะไม่ให้เขาพกปืนเลยเนี่ย
หรือแม้กระทั่งอาวุธสงครามเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมตัว

เพราะถ้าไม่เตรียมตัวกลับไปเนี่ยในสามจังหวัดชายแดนใต้

มีโจรใต้มีการสร้างสถานการณ์เขาก็ต้องป้องกันตัว

จะให้เขาเอาอาวุธปืนมา
และถ้าเกิดจะกลับเนี่ยเขาจะไปฝากที่ใคร
มีบางคนกระแนะกระแหน่ว่าจะไปฝากที่ปั๊มน้ำมันหรือยังไง

เพราะว่าเวลาขากลับไปเนี่ยเขากลับเข้าในพื้นที่

ทีนี้ก็ปรากฏว่าที่ด่านนี้ก็เป็นด่านฝ่ายปกครอง

ก็เอาตำรวจไปนั่งจับ

รุ่งถ่ายรูปเอาบัตรเอาปืนมาโชว์

คนที่ดูเนี่ยทางตำรวจเขาก็เสียกำลังใจ
คือเขารู้สึกว่าเขาเสียศักดิ์ศรีเหมือนไม่ให้เกียรติกัน
คือเหมือนไม่ดูเลยว่าสาเหตุที่เขาต้องพกปืนคืออะไร
แล้วมานั่งเหมือนประจานเขาเอางี้ดีกว่า

ก็เป็นเรื่องทำนองว่าไม่ให้เกียรติ
ว่าใช้ทางตำรวจก็

ก็ปรากฏว่าพันธุ์ตำรวจเอกตรีวิทย์นะฮะ
ศรีประพารองผู้บัญชาการภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็ได้เกิดมามาที่เกิดเหตุ

ได้กล่าวตำหนิว่าผิดระเบียบกฎหมาย

หัวหน้าคอสชห้ามเคลื่อนย้ายอาวุธสงครามออกนอกหน่วย

ได้สั่งการให้ดำเนินการตามหน้าที่

ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป

ฝ่ายปกครองเดี๋ยวนี้เขาก็มีบทบาทเยอะนะคุณมิ้น

ใช่ในเรื่องเกี่ยวกับการจับกลุ่มต่าง

ก็ต้องไปให้ตำรวจเป็นคนทำ

เท่าที่ท่านผู้ชมได้เห็นว่าบางทีก็มีตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจสถานบริการตรวจนู่นตรวจนี่

ใครมีอำนาจเราก็ต้องใช้แหละครับตอนนี้
ก็ปรากฏว่าเขาตั้งด่านแล้วไปเจอตำรวจ

นะครับอ่าจะไปดูไหมว่าตำรวจเนี่ยมาจาก
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงไหมก็ไปสอบถามต้นสังกัดแล้วว่าจริง
อาวุธที่เอามาใช้นี่ก็อาวุธเอามาใช้งานจริง
มีการเบิกมาจริงไม่ได้เป็นใช้อาวุธส่วนตัว
แต่ท้ายสุดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นความขัดแย้งกันระหว่างสองหน่วยงานนี้
ตอนหลังก็มีการเคลียร์ใจกันนะครับ
ระหว่างทางตำรวจกับทางผู้ว่าก็เคลียร์กันให้จบ
เพราะว่าถือว่าต้องทำงานร่วมกัน
ถ้าไม่ทำงานร่วมกันแล้วมาทะเลาะกันแบบนี้
เกิดการหมินศักดิ์ศรีกันก็เกิดเป็นปัญหาแล้วครับ
ทางฝ่ายผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่ฝ่ายลูกน้องเนี่ย
รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็โจมตีกันไปโจมตีกันมานะครับ
ครับนอกจากนั้นแล้วในจะเอาคำพิพากษาหน่อยไหม

ไม่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติราชการในท้องที่ดังกล่าว จำเลยเนี่ยอันนี้หมายถึงฎีกานะ จึงมีความผิดฐาน พกพาอาวุธปืน ค่ะ
พูดง่ายว่าคนนึงเขาก็คิดแบบนี้
ทางฝ่ายปกครองก็คิดว่าในจังหวัดพัทธรุงไม่มีเรื่องอะไร
คุณพกปืนมาเนี่ยคุณไม่ได้รับอนุญาต
ปืนที่คุณเอามาเนี่ยเป็นปืนที่ใช้ในหลวงจริง
แต่ว่าไม่ได้ให้ใช้ในที่พื้นที่ที่อยู่นอกพื้นที่
ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ
ฟังฝ่ายตำรวจเขาก็บอกว่าเขาต้องพกมา
เพราะเมื่อเขาออกมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว

เขาก็ต้องเตรียมพร้อมเพราะถ้าเกิดเขากลับไปอีกเนี่ย
แล้วเกิดถ้าเขาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เกิดมีโจรตรงโจรใต้มายิงมาเขาก็ต้องยิงต่อสู้
อันนี้ก็คือการถกเถียงกันของทั้งสองฝ่าย

เขาก็ไม่อยากให้เกิดให้ประชาชนเห็นว่ามีการขัดแย้งกัน
เขาก็บอกคุยกันแล้วเรียบร้อยปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เราก็ยังไม่รู้ว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้ปฏิบัติยังไง

นั่นน่ะสิครับเพราะคนหนึ่งเขาก็จับไป

มีท่าทางอ้ำอึ้งตอบไปไม่ถูก

เบียนก็สวมมาทางฝ่ายที่เป็นตำรวจเขาก็ให้ชี้แจงกับผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ยืนยันมาว่าเป็นปืนที่ใช้ในราชการ
เขาใช้ในราชการไม่ได้ว่าเป็นปืนเถื่อน

เพราะว่าตอนนี้ใครก็มีอำนาจ

เดิมตำรวจตอนนี้เขามีตำรวจด้วย
มีทหารด้วยมีทั้งฝ่ายปกครองด้วย
คือจริงส่วนหนึ่งมิ้นมองว่าการที่มีหลายหน่วยงานแบบนี้
น่าจะมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันครับ
และทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้น

ว่าการที่มีหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานเยอะขนาดนี้ในบ้านเราเนี่ย

เพราะว่าความรวดเร็วของข่าวของสื่อเนี่ย
ทุกวันนี้คุณมิ้นคุณรู้ไหมว่าเร็วไหม

แล้วทางทางตำรวจเองเนี่ยเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งแอลกอฮอล

ท่านผู้ชมต้องฟังเหมือนกันนะครับในชีวิตประจำวัน
บางทีเราก็ถ่ายรูปไปกินข้าวถ่ายรูปแล้วจะโพสต์ใส่โซเชียลเนี่ย
แต่ถ้ามันเห็นฉลากชัดเห็นโลโก้ชัดและเขียนข้อความเชิญชวน
หรือบอกว่าเอาวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งมาลองซะหน่อย

ถ้าไม่เชิญชวนนะแล้วก็ในภาพนั้นไม่ได้มีป้ายว่า

ได้ค่ะถ้าไม่มีข้อความอวดอ้างสรรพคุณและเชิญชวน
อันนี้ตามพระราชบัญญัติควบคุมแอลกอฮอล์เลย
และตำรวจกับทางสาธารณสุขเนี่ยรู้สึกเขาจะ

อันนี้ต้องดูว่า แล้วโทษปรับก็หนักด้วยนะ

คือยึดตามกฎของความเข้าใจของใครล่ะ

คือบางเรื่องเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ที่ ฝ่ายปกครองกับฝ่ายตำรวจเขามีปัญหากันเรื่องอาวุธปืน
สงครามที่ว่าจะเอามาในพื้นที่
หรือแม้กระทั่งเรื่องของดาราเซเลปที่ไปถ่ายรูป
กับเบียร์กับเหล้าแล้วก็ว่าผิด
นะครับคือผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ย
บางคนบอกไม่ไม่ผิด บางคนบอกผิด
เพราะว่ากฎเนี่ยกฎหมายเนี่ยระบุไว้นะปรับ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสนใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะนะครับ จำคุก หนึ่งปีด้วยนะครับ ใช่บางคนจำจำคุกมีมันมีโทษจำคุกด้วย อืม
คือบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าไปโพสต์ได้ไหม
ทางตำรวจเขาก็บอกโพสต์ไม่ได้
เพราะว่ามันเหมือนกับการเชิญชวน
สมมุติแล้วกันนะคุณมิ้นถ้าจะจ้องกันจริงเนี่ย

แล้วไอ้เหล้าหรือเบียร์เนี่ยฉลากมันหันไปทางนั้น
แล้วผมกินอยู่อย่างนี้ผมโพสต์เนี่ยมันผิดไหม
เนี่ยก้ำกึ่งตรงที่ว่าคุณชูวิทย์เป็นบุคคลสาธารณะที่คนรู้จักเยอะ
อันนี้อยู่ที่การ ตีความ แล้วถ้าชาวบ้านธรรมดาได้
คือจริงแล้วจะบอกว่าถ้าเจตนาของตัวบทกฎหมายนะคุณผู้ชม
เขาเขียนไว้ว่าถ้าเป็นเพื่อการค้าการโฆษณา
อวดอ้างสรรพคุณเชิญชวนผิดหมด
ถ้ามีคนจ่ายเงินให้คุณชูวิทย์อย่างนี้ก็ผิดอยู่แล้ว

แต่ถ้าเรากินเองเป็นไลฟ์สไตล์นั่นคือสิทธิ์ส่วนบุคคล
เพราะไม่งั้นจะขัดต่อสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
ที่จะไปโพสต์ได้ อ้าว ท่านผู้ชมครับก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ เห็นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ไม่ใช่ที่จะไปโพสต์อะไรเดี๋ยวนี้ดูสิในรูปไหม
กระทั่งในข่าวออนไลน์เนี่ยก็ต้องเบอร์หน้าไม่เห็นหน้านะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ ละเมิดสิทธิละเมิดสิทธิ
คุณผู้ชมวันนี้นะตีแสกหน้าเรายกข่าวที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์
ให้คุณผู้ชมดูทุกอย่างเกิดขึ้นจากออนไลน์หมด
Facebook ก็ดี Instagram ก็ดี ไลน์ก็ดีทุกอย่างเกิดจากตรงนั้น อยากให้มองกันดีๆว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ออนไลน์โลกไร้พรมแดนเนี่ยอยากให้ทุกคนใช้มันเป็นช่องทางมากกว่าเครื่องมือ
แล้วมันรวดเร็วมากคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
ถูก เพราะตอนนี้คนใช้ ออนไลน์เป็นเครื่องมือในการโจมตีกัน ใน การดิสเครดิตกันก็มี เร็วมากครับแล้ว
โอ้โหแล้วตอนนี้เหมือนกับหมอกับพยาบาลเนี่ย
เสียกำลังใจเหมือนกันนะโดนไปอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมองเรื่องทั้งหมดเนี่ยมองมุมกว้าง
อย่าเพิ่งไปอิงกระแสตามออนไลน์มากตรวจสอบก่อน
ด้วยความรวดเร็วความแม่นยำมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วเพราะว่า มันเร็วครับ
เราเองในฐานะประชาชนทุกคนเนี่ย
วิจารณญาณของแต่ละท่านในการที่จะตรวจสอบ
เลือกเสพข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติ
อย่างที่บอกใช้ให้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารให้เป็นประโยชน์

แต่อย่าใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายซึ่งกันและกัน

หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่

ชูวิทย์ตีแสกหน้า